ตลอดกินกันค่ะคุณผู้ชมมีเมนูหลากหลายให้เราได้เลือกสรรเลยนะคะ
อย่างที่จังหวัดสุโขทัยจะพาไปกินอาหารจานเดียว

เรียกว่าเป็นอาหารแบบสะดวกอิ่มครบได้สารอาหารนะคะ
และที่สำคัญบรรยากาศร้านคุณผู้ชมค่ะ
อบอุ่นอบอวนไปด้วยตุ๊กตาของเล่นของสะสม

นี่ค่ะร้านใจจัง

ไม่ใช่คนที่ดื่มน้ำอยู่นะอันนั้นคือคนนะคะ

นี่คุณค่ะใครชอบตุ๊กตาต้องแบบหลงไหลได้ปลื้มแน่ๆเลย
เพราะร้านนี้คือร้านอาหารจานเดียวที่ตกแต่งด้วยตุ๊กตามากมายขนาดนี้
ร้านใจจางอยู่ที่สุโขทัยค่ะ

ถ้ายังไม่ได้เริ่มต้นสั่งอาหารก็จะยิ้มแล้วล่ะ

เพราะว่ามีตุ๊กตามากมายเต็มร้านเลยนะคะ
เด็กบางคนก็ออกมามากอดรัดฟัดเหวี่ยง
เออเอามาเล่นนั่งอยู่ในดงตุ๊กตาเลยค่ะเนี่ย

แต่มีข้อสังเกตนะคะว่าตุ๊กตาทุกตัว

ต้องมีปากสีแดงหรือต้องมีรอยยิ้มเท่านั้น

เราถึงจะเลือกมาโชว์หน้าร้าน
นี่แม่หมีภูก็ปากแดง

อันนี้มีปากแบบปากจู๊ด น่า รัก นี่
เป็ดมินนี่เมาส์ ก็ยิ้ม
น่ารักทุกตัวเลยนะคะเพราะว่าจะทำให้รู้สึกสดชื่นอารมณ์ดี
ส่วนเจ้าของร้านค่ะหน้าตาของเจ้าของร้านก็คือ

คนมีหนวดนี่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่
ใช่นี่ตุ๊กตาคุณอัญชาลีฝางเสนนะคะ
เป็นเจ้าของร้านอายุสี่สิบปีแล้วก็เป็นข้าราชการด้วย
ใช้เวลาว่างมาร่วมลงทุนกับครอบครัว
และสาเหตุที่ใช้ชื่อว่าใจจัง
เพราะอะไร จังอะทำไม มันดูแบบญี่ปุ่นนิดนึงไหมมีจัง เอออะไรอย่างเงี้ยนะ

เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนมาเติมช่องว่างให้กันและกัน

ชื่นใจจัง เออสุขใจจังดีใจจังชื่นใจจัง
ก็แล้วแต่ลูกค้าจะสะท้อนความรู้สึกออกมานะคะ
ส่วนตุ๊กตาที่สะสมไว้มากมายก็มาจากความรู้สึกในตอนเด็กที่ไม่เคยมีตุ๊กตาเป็นของตัวเอง

ฐานะทางบ้านไม่ค่อยดีก็เลยตั้งใจว่าเมื่อไหร่ก็ตามมีเงินเดือนเป็นของตัวเอง
และจะค่อยซื้อเก็บไว้เดือนละตัวจนสะสมมาขนาดนี้ล่ะค่ะ
ถ้าเรามีเงินเดือนนะคะได้ทำงานเราก็จะสะสมตุ๊กตา ทีนี้มันก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะคะ
แล้วก็ธุรกิจนี้ก็เป็นทำร่วมกันกับครอบครัวกับเพื่อนนะคะก็
ก็เลยว่าเออเราทำตุ๊กตาเราอยากแบ่งปันความสุขนะคะ
ให้กับเด็กๆให้กับผู้ใหญ่บางคนที่เขาอยากมีความสุขเมื่อก่อน
เหมือนเราที่ไม่มีตุ๊กตาอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยจะเน้นไปทางตุ๊กตามาก
เจ้าของร้านบอกนะว่าถ้าเด็กคนไหนมา
ก็มาเล่นมากอดมาจับได้เลยไม่เคยหวง
บางตัวลูกค้าชอบแจกให้ไปเลยก็มี

ใช่ก็กินไปแบบนี้อาหารก็อร่อย
ความสุขอะเนาะกินไปเล่นตุ๊กตาไปดูสิเด็ก
เด็กก็ชอบ มีความสุขนะคะแล้วก็อยากมาบ่อย เจริญอาหารเลยแหละทีนี้

อาหารจานเดียวแบบเสิร์ฟง่ายตามสั่ง
ไก่ทอดกะเพราน้ำหวานก็มี

ได้ทั้งอิ่มท้องอิ่มใจอิ่มกายมีความสุข